เมื่อคืนนี้ค่ะเป็นการสวดพระอภิษฐรรมศิลปินแห่งชาติ
ครูชนละทีทานทองเป็นค่ำคืนที่สองแล้วนะคะ
ซึ่งก็มีเหล่าศิลปินลูกทุ่งนักแสดงตลก

ที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณอาดำรงวงทอง
หนูมิเตอร์จ่อยไมทองคำ
ถั่วแระเชิญยิ้มและเอกรังสิโรธ
โดยก่อนเริ่มพิธีสวดอภิษฐรรมค่ะ
ได้มีการแสดงโขนบริเวณหน้าศพ
เพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัยให้กับครูชนละที
ครูปุ้มภรรยาของครูชนละทีบอกว่า
เป็นการแสดงที่สามีชอบเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นะคะ
นอกจากนี้ค่ะนักร้องหนุ่มจ่อยไมทองคำ
ยังได้นำเอาบทเพลงไอ้หนุ่มรถไถ

มาขับร้องสดหน้าโรงศพอีกด้วย

ทำให้กับครูชนละทีเป็นครั้งสุดท้าย
และเพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัยอีกด้วยค่ะ
ทางด้านลูกศิษย์ก้นกุฏิอย่างพี่ดำรงวงทองนะคะ
บอกว่าดีใจและภูมิใจอย่างมาก

เพราะเป็นคนสร้างให้ตัวพี่เขามีชื่อเสียง
และเป็นที่รู้จักในวงการเพลงลูกทุ่ง

ซึ่งชื่อดำรงวงทองก็เป็นชื่อที่ครูชนละทีเป็นคนตั้งให้

จะได้มีนามสกุลที่คล้ายกัน

เพลงหนุ่มราชพัฒน์ก็เป็นเพลงที่ครูชนละที
ตั้งใจแต่งแล้วก็มอบให้เขาได้ร้อง
จนมีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ

ในวันที่เคลื่อนร่างของครูชนละทีมาถึงวัด
ตัวของคุณอาดำรงวงทองเนี่ย
รับรู้ได้เลยว่าครูชนละทีมาหา
เพราะคล้ายกับท่านมาปรากฏตัวให้เห็นแว๊บ

ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วค่ะ เสาหลักที่เราเคย เคยมีมันล้มลงไปอยากจะขอบคุณ พระคุณที่คุณครูได้ มอบให้กับลูกศิษย์คนนี้มันมากมายเหลือเกินนะฮะ ก็อยากจะบอกคุณครู ตอนนี้ก็ หมด ความทรมาน
จากพวกเราไปแล้วก็ขอให้คุณครูไปสู่พบภูมิที่ดี เช่นเดียวกับพี่หนูมิเตอร์นะคะ
ที่ยกให้ครูชนละทีเป็นต้นแบบในเรื่องของการแต่งเพลง
เมื่อครั้งมีโอกาสได้ร่วมงานกับครูชนละทีเนี่ย
คุณชนละทีจะคอยแนะนำในเรื่องของการแต่งเพลงให้กับเจ้าตัวอยู่บ่อย

ที่รับเขาเป็นลูกศิษย์อีกคน

ชื่อเสียงของหนูมิเตอร์เป็นที่รู้จักในวงกว้างของเพลงลูกทุ่ง
มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ถือว่าครูเป็นผู้ที่มีพระคุณท่านหนึ่ง
เพราะว่าเรานำเพลงของครูมาร้องแล้วเราก็ได้รับการต้อนรับที่ดี
ครูนี่เป็นไอดอลในการเขียนเพลงนะครับ

รับรู้ว่าลูกศิษย์คนนี้ยังคิดถึงอย่างอะไรรัก
แล้วก็ยังเคารพรักเสมอนะครับ
ผลงานที่ครูถ่ายทอดออกมา

ก็จะเอาเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ
ในการทำงานชิ้นต่อไปของผมครับ
นะคะก็โอ้โหครูชนละทีแกเนี่ยครูทั้งประเทศจริงๆ
หมายถึงว่าลูกทุ่งลูกหลานทุกคนเนี่ยเคารพนับถือตลอด

ก็จะติดตามผลงานเพลงของครูต่อไปแล้วกันนะคะ